ความคืบหน้ากรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งได้ฆ่าหมาจนตาย
ในบ้านพักที่จังหวัดชนบุรีนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้าน
จับไว้ได้ทุกแง่ทุกมุมนี่ฮะคือคลิปเหตุการณ์เนี่ยจะเห็นว่า
ทั้งฟาดทั้งตีไม่ยั้ง คือกระหน่ำฟาดกระหน่ำตี ค่ะ
แล้วก็ลากศพของมันไปด้วยเอาไปทิ้งนอกบ้าน
คนที่เอามาโพสต์ก็ไม่ใช่ใครเป็นลูกเลี้ยง
ค่ะ ก็เหมือนกับพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุฆ่าหมา
ก็บอกว่าก็หมากูเลี้ยงมา

ครับคือผู้ที่เอามาโพสต์นะฮะแล้วก็ระบุข้อความบรรยายต่างเอาไว้เนี่ย

ส่วนผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นสามีใหม่ของแม่
เขามีลูกติดมาคนหนึ่งเป็นเด็กชายอายุห้าขวบ

ลูกชายของพ่อเลี้ยงเนี่ยถูกหมาตัวนี้ที่เลี้ยงมาด้วยกันในบ้านเนี่ย
กัดก็เลยโมโหแล้วเนี่ยคือลากแล้ว
หมาที่ตายเนี่ยเอาไปทิ้งนอกบ้าน
ค่ะคนในบ้านก็เห็นกันนะ
แม่ของคนโพสต์ก็เห็นเหตุการณ์
แล้วคนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาก็ระบุข้อความว่าสุนัขเราตาย
เพราะเด็กเล่นไม่รู้เรื่องคือลูกชายวัยห้าขวบของพ่อเลี้ยง
แห่สุนัขเราสุนัขคงรำคาญเลยงับน้อง
มีแผลถลอกเลือดนิดแม่เราเลยวิ่งไปดูน้อง
แต่พ่อเลี้ยงกลับคว้าไม้แล้ววิ่งไปตีสุนัขของเราจนตาย
และยังจับฟาดกับต่อไม้อีก
อกจากนี้ยังบอกอีกว่าสุนัขตัวนี้พ่อก็คือพ่อเลี้ยง
แม่เราเป็นคนเลี้ยงมากับมือแต่กลับฆ่าได้ลงคอ
แล้วพ่อเลี้ยงก็ยังบอกด้วยว่ากูเลี้ยงมันมากูฆ่ามันได้
นี่แบบนี้นะฮะล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
นางสาวจันทาแขสันเทียอายุสี่สิบปี
เป็นแม่ของเจ้าของเฟซบุ๊คที่เขาได้โพสต์คลิปเหตุการณ์
เรื่องราวที่เกิดขึ้นไปแจ้งความกับตำรวจสพห้วยใหญ่
อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีแล้วนะครับ
พร้อมกับเปิดเผยว่าตัวเองกับผู้ชายที่ก่อเหตุฆ่าหมาเนี่ย
ผู้ชายคนนั้นชื่อว่านายวันเฉลิมรุ่งเรืองอายุสามสิบเอ็ดปีนะ
ก็คบหากันอยู่สักปีกว่าแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้าน
พร้อมกับลูกชายที่เป็นลูกติดมา
แล้วก็มีปัญหาสุนัขตัวนี้ไปกัดลูกชายของนายวันเฉลิม
แล้วนายวันเฉลิมก็ตีมันจนตายก็เลยมาแจ้งความ
เพราะเกรงว่านายวันเฉลิมจะย้อนกลับมาทำร้ายคนในครอบครัว
แต่ก็คิดว่านายวันเฉลิมคงไม่กลับมาที่บ้านนี้แล้วล่ะ
เพราะได้มีการติดต่อกลับมาบอกว่าจะพาลูกชาย
ลูกคนที่ถูกสุนัขกัดไปอยู่ที่จังหวัดลบบุรี
อารมณ์ร้าย เขารักลูกชายเขามาก ใช่ ก็ลูกใครใครก็รักอะค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เขาตีอะหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าเขาน่าจะตีแบบที่ว่าเอ้ย ยับยั้งมือตัวเองบ้างก็คือหมามันก็ตัวเล็ก
หมามันก็เป็นหมาก็รู้อยู่ว่าหมาบางแก้วเป็นไง

ใช่ค่ะก็หนูก็ไม่ได้อะไรหนูก็คิดว่าเขาตีหมาแค่สอน
แต่ทีนี้พอหนูได้ยินหมาร้องอยู่หลังบ้านเนี่ยหนูก็เลยวิ่งไป
พอหนูวิ่งไปแล้วหมามันแน่นิ่งไปแล้วอะค่ะ

แล้วในส่วนของวันนี้มาดำเนินการในเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เขาจะมาสอบปากคำเกี่ยวกับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง

แล้วส่วนของทางคุณแม่ของน้องจะดำเนินการในส่วนไหนบ้างครับ
หนูก็คงปล่อยไปเป็นตามกฎหมายค่ะ
ก็ไม่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วค่ะ

ก็คือปล่อยไปตามกฎหมายไปเลยค่ะ
เพราะว่าหนูก็ลูกสาวเขาก็ไม่
หนูก็หนูก็ก็ต้องให้ปล่อยไปตามกฎหมายอะค่ะ
สำหรับการดำเนินคดีกับนายวันเฉลิมนะครับ
ร้อยตำรวจเอกสุภาชาติวสุสกุลเจริญ
รองสารวัตรสอบสวนสพห้วยใหญ่
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีบอกว่า

แล้วก็ตรวจสอบคลิปหลักฐานต่างที่ได้เห็นนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ออกหมายเรียกนายวันเฉลิมแล้วนะครับ
โดยได้ออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาทารุณกรรมสัตว์
เพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ก็ตอนนี้ก็หายไปนะยังไม่ติดต่อกลับมา
ใช่ค่ะแล้วก็ข้อหาทารุณกรรมสัตว์ก็คือโทษจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่ว่าจากเหตุการณ์นี้เนี่ยคนก็วิจารณ์กันเยอะในโลกโซเชียล
ว่าที่ผ่านมาบทลงโทษมันไม่ค่อยหนัก

เต็มสองปีหรือปรับเต็มแบบสี่หมื่นอะไรอย่างนี้

ดังนั้นก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลหรือเปล่า
ที่ทำให้คนไม่เกรงกลัวเกี่ยวกับกฎหมายนี้
ก็อาจต้องดูพฤติกรรมประกอบนะ
แต่ถ้าดูจากคลิปนี้เนี่ยโอ้โหโหดจริงนะ